มาต่อที่เรื่องของปุ๊ห้าศพกันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะจะเริ่มมีพิธีเผาศพนะคะ
คนในครอบครัวเดียวกันห้าศพแบ่งเป็นสองวัดนะคะ
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งออกมานะคะ
ในช่วงที่ในปุ๊ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาบอกว่าเขาโกรธแค้นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ให้ฝั่งของพันรยาไป
แล้วก็เป็นชื่อของทั้งพ่อตาแล้วก็เป็นชื่อของภรรยาตัวเองเนี่ย
มูลค่า สามสิบ ล้านบาทวันนั้นที่โมโหที่ทำไปเพราะไปขอคืนแล้วไม่ให้เนี่ยนะคะ
น้องเมียก็คือน้องของผู้เสียชีวิตคุณกัญญาพัฒน์บอกว่า
เดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลความจริงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทั้งหมดนี้ค่ะ
ที่วัดเกาะวารีนะคะไปดูบรรยากาศการเผาศพการเตรียมงานเผาศพกันก่อนนะคะ
ที่วัดเกาะวารีตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์
เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนายวิรัตกิ่งแก้ว นางน้ำพึ่งอินสิทธิ์
และนางสาวกัญญาพัฒน์กิ่งแก้ว สามในห้าผู้เสียชีวิต ค่ะ
ซึ่งถูกนายปุ๊นะครับนายปุ๊ชื่อจริงชื่อว่านายธีรพลปิ่นอมร
ใช้ปืนสังหารเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามมกราคมที่ผ่านมา

ใช่ค่ะก็คือมีพ่อตามีแม่ยาย
แล้วก็ภรรยาของในปุ๊นะคะ
ส่วนบรรยากาศงานศพที่วัดค่ะประชาชนซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
อยู่ใกล้เคียงกันเดินทางมาร่วมงานนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจกันจัดเตรียมสถานที่
ขณะเดียวกันช่วงเช้าค่ะนางสุกัญญาก็คือน้องสาวนะคะ
ของผู้เสียชีวิตและคู่เขยญาติของผู้เสียชีวิตคนอื่นด้วย
มนต์พระสงฆ์มาสวดบำเพ็ญกุศลและเตรียมการเทศไว้เพื่อทำบุญให้กับผู้เสียชีวิต
อกจากนี้มีการบวชหน้าไฟด้วยนะคะมีเนรทั้งหมดห้ารูป
เตรียมเก้าอี้จำนวนกว่าหนึ่งร้อยตัวไว้รองรับผู้ที่จะมาร่วมงานค่ะ
ส่วนบรรยากาศอีกหนึ่งวัดที่แบ่งศพไปทำพิธีเนี่ยนะคะก็คือวัดบ้านดง
เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนางกระหนกวันอินสิทธ
อันนี้เป็นพี่สาวของแม่ยายนะคะและนางสาวน้ำผาอินสิทธิ์
ขณะนี้ทางญาติได้เตรียมขันกันเทศเพื่อใช้ในการทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
ทั้งนี้นะคะหลังจากที่พิธีเสร็จสิ้นแล้วก็คือพิธีชาปนกิจศพของทั้งห้าศพ
นางสุกัญญาซึ่งเป็นน้องสาวผู้เสียชีวิตและคู่เขยชื่อว่านายเอกราชเนี่ยนะคะ
จะเตรียมเคลียร์ปมที่นายปุ๊ได้พูดในช่วงการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้อาจจะได้ชมในหลายสื่อนะคะ
ช่วงประโยคนึงปมของการฆ่าทั้งห้าศพเนี่ยเขาบอกว่า
มาจากผิดหวังเรื่องของทรัพย์สินที่ครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนให้
ปุ๊เนี่ยทุ่มเทไปให้ไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านเนี่ยประมาณสามหลัง
มีบ้านหลังล่าสุดเป็นไม้สักทองหลังใหญ่มากเลย
เขาบอกว่ามูลค่าน่าจะสิบล้านบาทบอกว่าจะเตรียมไว้เป็นเรือนหอ
มีบ้านหลังอื่นที่เป็นชื่อของพ่อตามีรถอีกแปดคัน
ซึ่งกระจายไปทั้งมีชื่อพ่อตามีชื่อคุณกัญญาพัฒน์และมีชื่อน้องเขย
เดี๋ยวบอกจะเคลียร์เรื่องนี้ให้หมดเลยนะคะ
คือคุณ น้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยบอกข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้ว
บอกว่าก่อนหน้านี้บอกจะเลิกคือจะเลิกกับนายปุ๊
สาวบอกจะเลิกกับนายปุ๊แล้วจะคืนสมบัติให้ทั้งหมด
เธอก็ยืนยันว่าคืนไปหมดแล้ว
แต่นี่แหละที่บอกว่ามันเป็นปมแล้วก็ทำให้เกิดเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าทั้งคุณกัญญาพัฒน์ที่เป็นภรรยาแล้วก็พ่อตาเนี่ยมันมีประโยคที่พูดว่า
ถ้าอยากได้ก็ให้ไปฟ้องเอา ให้มันพังกันไปเลยวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ในปุ๊